ถูกแฟนเขาพยายามที่จะบอกเลิก

ทำร้ายทุบตีแฟนตัวเอง

สุดท้ายนายป๊อกโอสดตามไปที่บ้านเพื่อน
แล้วก็พยายามจะง้อขอคืนดีแต่ว่าแฟนสาวปฏิเสธ
นายป๊อกใช้มีดจ้วงแทงผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาววราพรหรือว่าใหม่รวมอยู่จนเสียชีวิต
และแม่ของนายป๊อกโอสดป๊อกทรงสิทธิ์
ก็พานางสาววราพรไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยรถกระบะคันนี้

แล้วก็ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ข้างในว่าเนี่ยมีคนถูกรถชน

แต่พอพยาบาลออกมาดูอ้าวนี่ไม่ใช่แผลถูกรถชน

พ่อของนางสาวราพรหรือว่าใหม่รวมอยู่ที่เสียชีวิต
ก็โพสต์ข้อความเลยนะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ
บอกว่าหัวใจของพ่อแตกสลาย
และสาบานว่าจะเอาเลือดของนายป๊อกทรงสิทธิ์เนี่ย
และวิญญาณของนายป๊อกทรงสิทธิ
มาสังเวยวิญญาณของลูกสาวให้ได้

เจ้าหน้าที่ตำรวจคูคศสามารถที่จะตามจับกลุ่มผู้ต้องหาบรายนี้ได้แล้ว
หลังจากที่ก่อเหตุตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม
ผู้ต้องหารายนี้หลบหนีไปเป็นเวลาหกวัน

พร้อมนำตัวของนายป๊อกทรงสิทธิโอสด
มาที่สถานีตำรวจภูทรคูคศ
หลังนายป๊อกทรงสิทธิ์หลบหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
และเมื่อญาติของผู้เสียชีวิตทราบข่าวการจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
และอยู่ระหว่างการนำตัวเพื่อจัดไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ที่สถานีตำรวจภูทรคูคศ
พร้อมนำภาพถ่ายตั้งหน้าศพ
และอัฐิของนางสาววราพรหรือไม่รวมอยู่

ไปที่สถานีตำรวจภูทรด้วยคุณ

โดยน้องสาวของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยนะครับว่าอยากให้ผู้ต้องหาขอโทษ

ทางญาติของผู้ต้องหายังไม่เคยมาขอโทษเลย
ด้านของจ่าสิบเอกปรีชารวมอยู่

พ่อของนางสาวปรีชารวมอยู่ผู้เสียชีวิต
บอกว่าตอนนี้พึงพอใจในระดับ๑

พร้อมอยากให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุด
อีกทั้งยังติดใจเรื่องแม่ของผู้ต้องหา

ไม่ยอมพาลูกสาวของเขาไปที่โรงพยาบาล

แล้วก็มีพฤติกรรมในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรให้กับลูกสาวด้วย
คือแปลกและยังแจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลบอกว่า

นี่แหละครับเป็นสิ่งที่จ่าสิบเอกปรีชา
ก็ยังติดใจสงสัยแม่ของนายป๊อกทรงสิทธิ์อยู่นะครับ สิ่งที่ผมซีเรียสเนี่ยคืออยากให้ดำเนิน
ชีวิตเอ้ยดำเนินคดี ให้ถึงขั้นสูงสุดเช่นประหาร นะเพราะว่า ผมมาแบ่งว่าชีวิตลูกผม ชีวิตบริสุทธิ์บริสุทธิ์กับชีวิตคนเลวๆเข้าคุกออกตาราง มีส่วนยาเสพติดไปพัวพันเนี่ย มันแลกกันไม่ได้เลยกับที่ผมสูญเสียเพราะนั้นเนี่ยการประหารชีวิตเสือเนี่ย ในสายตาผมและพี่น้องอีกหลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องการอย่างนั้น
คุณพ่อเดินทางมาที่สถานีตำรวจนะครับ
ก็บอกว่าอยากจะดูหน้าของนายป๊อกทรงสิทธิ์นะครับผู้ต้องหา
และอยากจะสอบถามว่าทำไมต้องฆ่าลูกสาวของผมด้วย
ซึ่งผมก็ได้บอกกับลูกสาวว่าวันนี้พ่อดีใจมาก
ทางตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ฆ่าลูกสาวของพ่อได้แล้วนะครับ
และขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่ละเลยในการจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ชื่นชมไปถึงภูมิกับสพคูคศ
ซึ่งท่านได้ให้กำลังใจผมมาตลอด
และตลอดระยะเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ทางผมไม่ได้เจอกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเลย
ซึ่งคนไหนจับคนร้ายได้นั้นถือว่าเป็นฮีโร่ในหัวใจของผมนะครับ
นี่คุณพ่ออารมณ์อ่อนลงเยอะนะ
ก่อนหน้านี้คุณพ่อให้สัมภาษณ์แบบนี้เลย
บอกว่าหัวใจแตกสลายสาบานจะเอาเลือดวิญญาณของมันมาสังเวยชีวิตลูกสาว
ใช้คำพูดแบบลูกสาวกูให้ได้นะครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความแบบนี้ในโลกโซเชียลเลยนะครับ
ส่วนทางด้านแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับก็คือคุณแม่วิริยากลิ่นสำแดง
บอกว่าแม่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมต้องฆ่าลูกสาวของแม่ด้วย
ลูกสาวของแม่ก็ดีกับเขามาโดยตลอดแล้วทำไมต้องมาทำร้ายกัน
ลูกสาวแม่ไม่ดีพอเหรอซึ่งลูกสาวของเธอเนี่ยก็ยังมีลูกน้อยอีกสองคนนะครับ
ส่วนที่ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนั้นถ้าไม่ได้ฆ่าลูกสาวแม่แล้วทำไมลูกสาวแม่ถึงตาย

ส่วนเมื่อวานี้ที่มีการนำอัฐิของนางสาววราพรมาที่สถานีตำรวจภูทรคูคตด้วยนะครับ
เพราะว่าจะได้นำอัฐิและกระดูกลูกสาวไปลอยอังคารที่วัดช่องลมที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ
ส่วนในเรื่องของคดีนั้นทางตำรวจก็เตรียมนำตัวนายป๊อกทรงสิทธิ์ขึ้นรถยนต์พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ของกลาง
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพบริเวณจุดเกิดเหตุ

แต่ก็ต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เนื่องจากญาติของผู้เสียชีวิตมาปักหลักรออยู่
หวั่นจะเกิดเหตุบานปลายนะครับ